จากที่รัฐบาลนะครับให้หลายชนิดกีฬารวมไปถึงฟุตบอลเนี่ย
กลับมาซ้อมได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ
โดยสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็เตรียมศึกษาระเบียบของฟีฟ่าทั้งการฝึกซ้อม
แล้วก็การแข่งขันนะครับเพื่อมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับมาตรการของรัฐไทยนะครับ
ก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับในส่วนของการจะให้แต่ละทีมเนี่ยได้มีโอกาสฝึกซ้อมนะครับ
ตรงนี้หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคประกาศนโยบายการผ่อนปลนนะครับ
แต่ว่าอนุญาตในส่วนของการฝึกซ้อมเท่านั้น
นะครับยังไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันได้ครับ
แล้วก็ต้องมีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการฝึกซ้อม
ไม่เกิน สิบ คนโดยที่ไม่รวมผู้เล่นนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางคณะกรรมการร่างระเบียบการแข่งขัน

มาใช้ประกอบการร่างระเบียบการแข่งขันนะครับ
รวมถึงจัดทำแนวทางการฝึกซ้อม
โดยจะให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของรัฐ
ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็ได้จัดทำข้อกำหนดถึงชาติสมาชิก
ก็จะมีในเรื่องของการบรรเทาความเสี่ยง

แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพของบุคลากรนะครับ

แต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องนำไปปรับใช้ด้วยตัวเองนะครับ
แต่รายละเอียดต่างทางสบคจะมีการแจ้งรายละเอียด
มาทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้ง

ทำอะไรได้บ้างภายในสัปดาห์นี้ครับ
ส่วนความคืบหน้านะครับการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

ซึ่งในปัจจุบันยังถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

รองเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ สาม มิถุนายนนี้นะครับซึ่งจะมีการหารือในรายการต่างๆ
ฟุตบอลเยาวชน สิบหก ปีแล้วก็ สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย
รวมถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ว่าในวันดังกล่าวน่าจะมีความคืบหน้าที่ชัดเจนนะครับ
โดยในส่วนของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในช่วงนี้

ต้องรอการชี้แจงอีกครั้งจากการประชุมในวันอังคารนี้นะครับ

แต่ด้วยสถานการณ์แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ
ว่าจะสามารถแข่งจบในปีนี้ได้หรือเปล่านะครับ